คุณผู้ชมคะแม้ว่าที่บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
จะมีการปิดถนนปิดเส้นทางการจราจรในหลายจุดด้วยกันนะคะ
แต่ประสบกรณิกรก็ยังคงหลั่งไหลเดินทางไป
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ติดตามจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานมาจากบริเวณถนนราชดำเนินค่ะ
แม้ว่าจะมีการปิดการจราจรบริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
แต่ประสบกรณิกรจากทุกสารทิศยังคงเดินเท้าเข้ามาที่สนามหลวง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างไม่ย่อท้อ
ประสบกนิกรชาวไทยยังคงเดินเท้ามุ่งหน้าเข้าสู่สนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถึงแม้ว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาจะมีการปิดการจราจรบริเวณโดยรอบ
บริการรับส่งประชาชนฟรียังสามารถเข้ามาในพื้นที่ได้ครับ

คนขับรถจักรยานยนต์จิตอาสาบอกว่า
เขาก็เต็มใจทำด้วยจิตอาสาเพราะถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการทำความดีถวายแด่ในหลวง
รัชกาลที่เก้า ใช่ครับเพิ่มคือเราไม่รู้ไปได้ไม่ได้
แล้วก็ไม่เชิงส่งหลายรอบครับแต่คือ คนที่จะไปไม่ถึงจุดหมายครับ แล้ว
แต่เราพยายามให้ใกล้สุดแล้วค่อยเดินต่อไปได้ครับ ที่ทำ รู้สึกสบายใจแล้วก็ แต่มัน
อยากทำให้ท่าน ผมเห็นท่านมาตั้งแต่เด็ก
เพราะผมเคยขายของอยู่โซนนี้จะเห็นท่านตั้งแต่เด็กๆเขาเหมือนท่านเหมือนพ่อที่สูงที่สุดอะ
เราก็อยากทำให้ท่านนะครับ นอกจากการบริการรับส่งฟรีของกลุ่มจักรยานยนต์จิตอาสา
ตลอดเส้นทางของถนนพระราชดำเนินจนถึงสนามหลวงยังคงมีประชาชนจำนวนมาก
นำน้ำดื่มอาหารมาแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดินทางมาที่นี่เช่นเดียวกันกับร้านขายขนมเบื้อง
หน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์ครับที่ได้นำขนมเบื้องและขนมโป๊งเหน่ง
แจกจ่ายให้กับประชาชนทุกวันในเวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
คือถ้าเราไม่มีท่านแผ่นดินนี้เราจะได้อยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เราถึงแจกเพื่อท่าน ท่านยังทำทุกอย่างเพื่อเรา แค่นี้เราทำได้ค่ะ
ถึงจะเหนื่อยเราก็ทำได้ค่ะ ถ้าเราบอกท่านตอนนี้คงไม่ทัน
เพราะท่านไม่คงไม่ได้ยินเรา
ตลอดที่ท่านอยู่นี่พวกเรารักท่านตลอดทำความดีกับท่านตลอด เทิดทูนท่านตลอดแม้ท่านจะเสียไปแล้วก็ยังเทิดทูน

ที่ตำรวจได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่มีจิตอาสา
หากต้องการนำอาหารและน้ำดื่มเข้ามาแจกจ่ายภายในพื้นที่
ก็ขอความร่วมมือให้นำรถเข้ามาส่งของก่อนเวลาเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน
โดยขอให้ใช้เส้นทางถนนบางลำพูและถนนพระอาทิตย์
ลอดใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเก้าเพื่อมาจอดรถที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ทั้งหมดก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการจราจรในช่วงวันปกติ
โดยบรรยากาศล่าสุดที่นี่นะครับอาจจะมีฝนตกลงมาในช่วงค่ำคืนนี้
หากประชาชนจะเดินทางมาที่นี่ก็ขอให้พกร่มติดตัวมาด้วยครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนราชดำเนิน